กลับมาที่กรุงเทพบ้านเรากรุงเทพเมืองเรา
อยากดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้จังเลยคุณผู้ชม
คือเป็นภาพของตึกสูงก็คือตึกใบหยกสองนี่แหละ
เห็นว่าฟ้าเนี่ยเริ่มใสแล้วนะแล้วพาดหัวตัวรองวันนี้
ปรับแผนแก้ฝุ่นโยนให้ผู้ว่ากอทม.

รวมถึงอีกประเด็นสำคัญคือเรื่องของค่ามาตรฐาน
เพราะว่าของเราไม่เหมือนกับองค์การอนามัยโลก

เขาอยู่ที่๒๕มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แต่ว่าบ้านเราอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เหตุผลก็คือประเทศเรายังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา

เดี๋ยวเราไปติดตามแล้วก็ไปขีดเส้นใต้พร้อมกัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขีดเส้นใต้ส่งท้ายสัปดาห์วันศุกร์นี้
ต้องขอเอาเรื่องที่ขีดเส้นใต้เปิดสัปดาห์ไว้
ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะใสขึ้น
มองเห็นตึกใบหยกได้ชัดขึ้น
แต่ว่ายังเกินอยู่หลายจุดครับ
ฉะนั้นยังเป็นประเด็นที่ยังนิ่งนอนใจไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเมื่อเมื่อเริ่มจะดีขึ้นแล้ว

หน้าหนาวทีไรมันก็จะกลับมาอีก
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง

วันนี้เนี่ยขอหยิบเอาข้อมูลจากหมอสองสามคน
ที่ต้องเอาข้อมูลจากหมอมาพูดเนี่ย
เพื่อชี้ให้เห็นว่า ผลกระทบต่อสุขภาพเป็นยังไง
หมอคนแรกเนี่ยชื่อนายแพทย์กรทัศน์อาชิระรุจิกร
คุณหมอคนนี้ท่านเห็นในภาพเนี่ย
ท่านอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

โรงพยาบาลตอนนี้หอผู้ป่วยเด็กเต็ม
ล้นไปหอผู้ป่วยผู้ใหญ่แล้ว
ทำอะไรกับฝุ่นหน่อยครับ
ทำอะไรกับฝุ่นหน่อยครับเห็นไหมฮะ
เด็กป่วยจนกระทั่งหอผู้ป่วยเด็กที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเต็มและล้นแล้ว
อีกคนนึงก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์ เจียรกุล
คนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุลศาสตร์คณะแพทย์ศิริราชพยาบาล
ท่านบอกว่ายังไงครับ
อาจจะเกิดการกลายพันธุ์ของสารพันธุกรรมในเซลล์
สุดท้ายก็จะทำให้เกิดมะเร็งปอด คล้ายกับคนที่สูบบุหรี่
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ ยี่สิบ ปี
เพราะจะเข้าไปทำลายการเจริญเติบโตของปอดและถุงลม
ก็จะทำให้ปอดพังคล้ายกับคนเป็นโรค ถุงลมโป่งพอง
นี่ ไม่พอครับเอาอีกคนนึง
แพทย์หญิงปองทองปุรานิธิ
แพทย์หญิงปองทองเนี่ยท่านอยู่ภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

เด็กที่อายุต่ำกว่าห้าปีเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษ
เนื่องจากเป็นช่วงวัยที่ระบบทางเดินหายใจและระบบภูมิคุ้มกันยังพัฒนาไม่เต็มที่
อาจจะทำให้เด็กมีอาการแสบจมูกแน่นจมูกแสบตาตาแดงเป็นไข้ได้
หากมีกระแสมีการสะสมฝุ่นพิษต่อเนื่องอาจจะส่งผลต่อการทำงานระบบหัวใจและหลอดเลือด
รวมทั้งการพัฒนาทางสมองของเด็ก สติปัญญาหรือสมาธิได้เหมือนกัน
เนื่องจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก สามารถถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด
ไปสู่ระบบประสาทและสมองโดยฝุ่นที่เข้าไปนั้นจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
แล้วก็มีคำเตือนปิดท้ายว่า นับจากนี้ไปอีกไม่กี่ปี
ไทยจะมีประชากรที่เป็นภูมิแพ้พุ่งสูงขึ้น อัตราเป็นมะเร็งตายที่สูงอยู่แล้วยิ่งสูงขึ้น
ทุกโรงพยาบาลที่แน่นขนาดจะสาหัสกว่าเดิม เมื่อฝุ่นมันละเอียดเกินกว่าร่างกายจะขจัดได้
วัยวะก็เสื่อมเร็วชีวิตก็จะสั้น เรื่องมันก็จะลงเอยแบบนี้โดยไม่ต้องมีหมอดูมาฟันทง
ต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรมไป นี่ ทั้งหมดที่ยกเอาความเห็นของหมอ มาขีดเส้นใต้
ไม่ประสงค์จะให้เกิดความแตกตื่นตื่นตระหนกเกินเหตุไม่ใช่ครับ แต่หยิบเอามาเพื่อจะกระตุ้น ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และกำลังกุลีกูจออยู่ตอนนี้ ขอให้ทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ดีขึ้น
แล้วหยุดเพราะมันจะวนกลับมาอีกมันไม่เหมือนปัญหาน้ำท่วมนะครับ
อันนี้มันจะอยู่กับเราไปอีกนานถ้าเราไม่แก้ไขปัญหา
ฉะนั้นถึงแม้ว่าช่วงนี้จะดูดีขึ้นเอาพอหน้าหนาวผ่านไปก็จะดีขึ้น
หยุดไม่ได้ ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องปล่อยปละละเลยไม่ได้ยอนไม่ได้

เมื่อวานเนี่ยผมไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คนหนึ่ง
เขาเป็นนายกสมาคมอนามัยสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยฮะ
ดรบุญส่งไข่เกตเนี่ยขอภาพดรบุญส่งชัดอีกทีหนึ่ง
ดรบุญส่งเนี่ย นี่คนนี้ครับ บอกว่า เรื่องนี้ น่าเป็นห่วงอย่างที่รู้กัน
สมาคมก็ได้ก่อติดได้เตือนมานานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเตือนตอนนี้
แต่ว่าประเด็นในการแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องมาหนึ่งต้องต่อเนื่องอย่างที่ว่า
ที่สำคัญประชาชนต้องร่วมมือและยอมรับผลกระทบจากจากการแก้ไข
ถ้าประชาชนไม่ร่วมมือรัฐบาลหรือใครก็ทำอะไรไม่ได้ครับแก้ไม่ได้
ร่วมมือแล้วเนี่ยประชาชนต้องยอมรับผลกระทบ ในการแก้ปัญหาด้วยนะ
เช่น ยกตัวอย่าง ตอนนี้ปัญหามันออกมาจาก ท่อไอเสียของรถยนต์
โดยเฉพาะรถยนต์ดีเซล บ้านเราเนี่ยมีรถดีเซลมากเกือบสามล้านคัน
ผลกระทบมันเยอะ น้ำมันที่ใช้กับดีเซลน้ำมันดีเซลเวลานี้
เขาบอกถ้าจะพัฒนากันจริงเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานใหม่
ถ้ามีมาตรฐานใหม่ ราคาการกลั่นต่างจะต้องแพงขึ้น
แล้วเมื่อแพงขึ้นราคาน้ำมันดีเซลจะต้องแพงขึ้น
ยอมรับกันได้ไหมล่ะ ถ้าราคาน้ำมันดีเซลแพงขึ้น
มันกระทบยังไง น้ำมันดีเซลใช้ในการขนส่งสินค้า
รถบรรทุกรถหกล้อทั้งหลายอะไรต่างเนี่ย
ถ้าน้ำมันแพงขึ้นค่าขนส่งแพงขึ้นนะ
ถ้าค่าขนส่งแพงขึ้นราคาสินค้าแพงขึ้นนะ
ประชาชนจะยอมรับไหม ถ้าประชาชนไม่ยอมรับ
โวยวาย ว่าทำไมปล่อยให้น้ำมันแพง
แล้วค่าขนส่งแพงแล้วสินค้าแพง
ถ้าประชาชนไม่ยอมรับ ออกมาโวยวายรัฐบาล
ก็หยุดชะงักอีกเพราะกลัวคะแนนตก
กลัวคนด่ารัฐบาลฉะนั้นประชาชนต้องยอมรับด้วย
ว่าต้นทุนในการแก้ปัญหามันต้องมี
หรือตัวอย่างบางประเทศสิงคโปร์ ลดเกินห้าปีหกปีเนี่ย
เขาไม่ให้วิ่งในเมือง โดยเฉพาะรถดีเซล
บ้านเราเนี่ยรถอายุสามสิบปีวิ่งกันอยู่เยอะนะครับ
บนท้องถนนเนี่ย รถเก่าพวกนี้มันปล่อยมลพิษ
แล้วเราจะไปออกกฎหมายว่ารถเกินสิบปีห้ามวิ่ง
เท่านั้นเท่านี้ปีห้ามวิ่งได้ไหมล่ะครับบ้านเรา
ไม่ได้ประชาชนจะบอกว่าอะไรกัน
ประเทศไทยเรากำลังคนลำบากยากจน
ตั้งเยอะแยะเขามีสิทธิ์ที่จะใช้รถ
เขาไม่มีปัญญาซื้อรถใหม่
ฉะนั้นรถที่พอใช้ได้ก็ต้องอนุญาตให้เขาใช้
ขืนบอกว่ารถเกินสิบปีห้ามใช้สิบห้าปีห้ามใช้
อ้าวก็ปั่นป่วนโกลหนกันทั้งเมืองอีก
สุดท้ายต้องถอยอีก
เห็นไหมครับว่า เรื่องแบบนี้

ถ้าประชาชนไม่ยอม ทำไม่ได้ครับ การก่อสร้าง ที่อื่นเขาให้มีเต็นท์คลุมการก่อสร้างอย่างมิดชิดบ้านเรา
ทำเป็นตาข่ายคลุมคลุมไว้พอเป็นพิธี คนก่อสร้างเขาก็บอกว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันต้องเปลือง
สิ้นเปลืองแล้วก็เดี๋ยวราคาราคาห้องราคาคอนโดก็จะแพงขึ้นมาอีก
มันก็เป็นปัญหาวนไปหมด หรือแม้กระทั่งรถสิบล้อรถขนส่งสินค้า
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ รัฐบาลจะต้องเอามาชั่งน้ำหนัก
ว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยปล่อยไปเรื่อยอย่างนี้ มีปัญหาอีก
ปีหน้าหน้าหนาวก็มาเจอแบบนี้อีกและจะเจอหนักกว่าทุกปี
หน้าร้อนก็จะดีขึ้น ฉะนั้นรัฐบาลต้องเลือกต้องชั่งน้ำหนักว่า
การแก้ปัญหาฝุ่นละออง กับสิ่งที่จะได้รับผลกระทบกับประชาชน
เลือกเอาอย่างไหน มันไม่มีวินวินหรอกครับ
หรือจะพบกันครึ่งทางเอาให้พออากาศหายใจได้
ประชาชนก็ไม่เดือดร้อนมาก มาตรฐานที่ว่าเราทำไมเรากำหนดไว้ตรงห้าสิบ
เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีหน้าหนาวเดือนสองเดือน
อากาศที่เป็นอย่างนี้เรากำหนดไว้แค่ห้าสิบ ต่างประเทศเขาหน้าหนาวมาก
เขาก็เอาเกณฑ์ยี่สิบห้า ฉะนั้นถ้าเกินห้าสิบก็อันตราย
ผมยกตัวอย่างเรื่องที่หมอพูดทั้งหมดนี้มาขีดเส้นใต้ส่งสัปดาห์อีกทีนึงว่า
หนึ่ง เราหยุดเมื่อไหร่เจออีก เตือนไว้แค่นี้
ที่ทำกันอยู่นี้ต้องต่อเนื่อง ถ้าไม่ต่อเนื่องกลับมาใหม่
นี่คือขีดเส้นใต้ส่งท้ายสัปดาห์ด้วยเรื่องนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ก็ยังหายใจได้ไม่เต็มปอดอยู่ดีใช่ไหม ครับ ใช่
ยังมีปัญหาฟังจากหมอแล้วน่ากลัวมากเลย เรื่องเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเด็กนะครับ ครับ
ลูกหลานเนี่ยต้องระวังหน่อย ครับคนไข้เยอะมากนะครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพที่กระจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
โรงเรียนก็มีมาตรการในการปิดการเรียนการสอนแล้วเหมือนกัน
หากเห็นว่าเด็กอาจจะได้รับอันตรายจากเรื่องของฝุ่นละอองนะครับ
จากอาจารย์พูดถึงเรื่องของเด็กแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันยังมีเรื่องที่เตือนออกมาโดยผอสถาบันโรคผิวหนังที่บอกว่า
ใครที่ไปฉีดฟิลเลอร์

คือทางสถาบันโรคผิวหนังเขารับมาสามเคสคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่ามีไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วคางเบี้ยว
เนื่องจากว่าไปเจอพวกฝุ่นละอองและเก่า

ถ้าเกิดกลุ่มที่ไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์มาแล้ว
อย่าไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะ